ไม่ใช่ไม่เหมือนพี่เบิร์ตนี้
เพราะว่าที่จะให้ดูเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
เหมือนเหมือนใส่จีวอนแล้วมีพฤติกรรมอย่างนี้

แข็งเข้าไปดูคนทางขวามือที่ใส่ชุดสั้นกว่า
เหมือนกับว่าคิ้วจะแบบไม่ค่อยมีผมจะโล้นหน่อย
ทีนี้ค่ะมันก็กลายเป็นประเด็นเพราะว่าคนไปคอมเมนต์คอมเมนต์เยอะเลยนะ
ว่าระวังจะงานเข้านะฝั่งเจ้าของช่องเนี้ย
คือคนฝั่งซ้ายนะที่ใส่ชุดยาวกว่า
คือเขาก็มาตอบเหมือนกันนะไม่รู้จักเดรสส้มเหรอ
ไม่รู้จักชุดเดรสเหรอนี่คือสิ่งที่เขามาตอบค่ะ
เอาตรงเป็นคอนเทนต์ใช่ไหมหลายคนก็อยากรู้

เนี่ยจะทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมเสียหรือเปล่า
คือสงสัยพี่น้ำแข็งนี่คือพระจริงหรือว่าคนแต่งกายคล้ายพระ
เอาจริงนะคนขวามือเคยบวชเป็นพระ
แล้วตอนที่อยู่ที่วัดน่ะเพื่อนฝั่งซ้าย
ก็เหมือนกับแบบไปถวายอาหารก็ใส่ชุดเรสส้มแบบนี้ไปหา
อ้าวแต่คนซ้ายเป็นคารวาสเหรอตอนนั้น
ใช่ตอนที่ไปหาคนซ้ายเป็นคารวาสค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะเจ้าของคลิปเขาอัดเป็นคลิปเลยเขาชี้แจง
เขาบอกว่าเรื่องมันมาจากตอนที่ตัวเขาเนี่ยบวชเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเพื่อนเขาก็ใส่ชุดเรสส้มมางาน

ทีนี้พอถึงตาเพื่อนบวชบ้างเอาแหละเอาคืนบ้างไง
ก็เลยไปเอฟเดรสส้มแล้วก็ใส่ไปหาเพื่อนที่บวช
เมื่อกี้รูปเมื่อกี้ค่ะที่เป็นภาพนิ่ง
และอันนี้เขาบอกพี่กัดเลยว่าเขาซื้อเดรสส้มมาจากไหนนี่
นี่ตอนไปหาเพื่อนที่บวชเห็นไหมนี่
อันนี้คือช็อตตอนที่ไปหาใส่เดรสส้มแบบนี้
แล้วเมื่อกี้ก็มีพระผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่หลายรูป
ใช่แล้วเหมือนกับก็ถ่ายรูปด้วยกันก็มีช็อตยิ้ม

เออ คือเหมือนกับว่ามันก็คือก็แค่ชุดเดรส ส้ม ก็ไม่มีดราม่า ด้วยไทยสมิธ และกด
แล้วเพื่อนก็เคยบวชตอนนี้ไม่ได้บวชแล้ว
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นในโลกโซเชียล
เขาไม่ได้ลบคอมเมนต์ไม่ได้ลบคลิปอะไรเลยนะ ครับ